ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามให้นะคะเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ที่มีคนร้ายสองคนก่อเหตุอุกอาจเลยยิงในวุฒินะคะ
ที่เป็นเจ้าของร้านน้ำชาเสียชีวิตค่ะที่แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ก็คือในวุฒิเนี่ยออกมาเจออดีตแฟนสาวนางสาวอุ้ม
แล้วนางสาวอุ้มพาแฟนใหม่มาก็คือในอัด
ในอัดเรียกเพื่อนรุ่นพี่มาก็คือในบอยคุยกันไม่รู้เรื่อง
กลายเป็นว่าในอัดกับในบอยกระหน่ำยิงในวุฒิจนเสียชีวิตค่ะ
ที่โอ้โหกระหน่ำยิงสิบหกนัดนะคะเพราะว่าปลอกกระสุนปืนตกอยู่สิบหกปลอก
ทีนี้ค่ะนางสาวอุ้มก็ถูกกันเป็นพยานผู้ต้องหามอบตัวแล้ว
ผู้เสียชีวิตค่ะวันนี้ทางครอบครัวได้นำร่างของผู้เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนานะคะในวุฒินะคะ
นายตินสรุธมากช่วยอายุยี่สิบแปดค่ะ
นำร่างไปที่วัดชนธารามอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อช่วงสี่โมงเย็นนะคะ คุณแม่เนี่ยโอ้โห
เห็นร่างไร้วิญญาณของลูกร้องไห้แทบขาดใจ ญาติพี่น้องก็ร้องไห้นะคะดูสิคะ
นี่คือความสูญเสีย นี่คือระหว่างการจัดพิธีรดน้ำศพที่ศาลาวัดชนทาราม
คนมาแสดงความเสียใจกันเยอะค่ะ พี่สาวคนโตของผู้เสียชีวิตค่ะ
ธัญพันธ์มากช่วยคือเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าพอเห็นร่างน้องชายมาถึงที่วัดเนี่ยนะ คือเธอแบบน้ำตาไหลไม่หยุดเลย
น้องชายเธอเป็นคนนิสัยดีค่ะเธอบอกว่าไม่เชื่อถามทุกคนในอำเภอท่าสาราก็ได้ ครับ
น้องชายเนี่ยเปิดร้านขายน้ำชาอนาคตกำลังจะไปได้ดี
แต่อยู่ดีมาถูกกระหน่ำยิงแล้วก็ตายแบบกระทันหันแบบนี้ครอบครัวทำใจไม่ได้จริงๆนะคะ
โดยเฉพาะพ่อแม่นี่คือการสูญเสียครั้งใหญ่เหมือนมีคนเอามีดร้อยเล่มมาปักอกอะค่ะ
บอกแบบนี้เลย เมื่อคืนนี้แม่กับพี่สาวอีกสองคน ได้ยินเสียงน้องชาย
เหมือนกับมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านคาดว่าคงเข้าบ้านไม่ได้
เพราะหลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปเมื่อวานนี้ ญาติยังไม่ได้นำผ้าขาวมาคลุมศาลพระภูมิเจ้าที่
เพราะเชื่อกันว่าถ้ายังไม่ได้นำผ้าขาวมาคลุมสารพระภูมิเจ้าที่ วิญญาณของคนตายจะไม่สามารถเข้าบ้านได้
เธอเลยบอกเมื่อคืนเหมือนได้ยินเสียงน้องชายมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้
สุนัขสี่ตัว ที่น้องชายเลี้ยงไว้ มันก็แปลกมาก ทำท่าดีใจ
เหมือนเห็นเจ้าของส่งเสียงร้องเหมือนเห็นเจ้าของกลับมาบ้านนะคะ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงทั้งวุฒิ มาร้องอยู่หน้าบ้านแต่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้นะแต่ร้องไม่ได้พูดอะไรแต่เข้าไม่ได้ได้ยินเสียงดังมากแล้วแล้วที่บ้านเนี่ย ทุกเช้านางวุฒิจะต้องเอาหมาสี่ตัวเนี่ยออกไปวิ่ง
ชัดเจนอะถูกไหมว่าใครเป็นคนทำอะ
แต่วันนี้เรายังไม่ได้คำตอบ
แล้วแถมข้อหาที่เขาได้รับมันอ่อนมากค่ะ

บอกว่าเมื่อคืนนี้น้องชายไปเข้าฝันเจ้าของร้านซักรีดด้วย
ซึ่งเป็นร้านที่ครอบครัวเอาเสื้อผ้าไปซักรีดเป็นประจำ
น้องชายไปเข้าฝันบอกเจ้าของร้านซักรีดว่า

เจ้าของร้านก็เอาความฝันมาเล่าให้ญาติฟัง
ญาติก็เลยนำเสื้อตัวนี้ค่ะ มาสวมให้กับในวุฒิ
หลังจากผ่าชนสูตรพลิกศพนะคะ
ก็ตามความฝันที่ไปเข้าฝันบอกว่าอยากจะใส่เสื้อตัวนี้

ส่วนเรื่องของคดีความนะคะ

พี่สาวกับญาติญาติก็ไปที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปยื่นเรื่องคัดค้านการประกันตัว

นายสุรพงศ์ทองเกิดหรือในบอย
คือสองคนนี้มอบตัวแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหา
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เลยไปยื่นคัดค้างการประกันตัวเอาไว้ที่ศาล
ญาติทุกคนกังวลเรื่องของข้อหานะคะ
ก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
เกรงกลัวกฎหมายเลย
จุดที่เกิดเหตุห่างจากโรงพักนิดเดียว แล้วก่อเหตุกระหน่ำยิงจนหมดแม็กซ์แบบเนี้ย ครับ
ญาติญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่ากลัวว่าผู้ต้องหาจะได้รับการประกันตัว
ถ้าได้รับการประกันตัวออกมานี่ยุ่งเลยเขาก็กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ครอบครัวเขาไม่อโหสิกรรมให้นะคะเพราะว่าการสูญเสียน้องชายครั้งเนี้ย
มันไม่มีอะไรมาทดแทนได้อะค่ะ
ความปลอดภัยของคนในครอบครัวเนี่ยสำคัญอันนี้ความคิดพี่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเองเลยก็คือมีทั้งการไปข่มขู่นะ
มีอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ที่เขาถ้าเขาได้รับการประกันตัวออกมา
พี่คิดว่ามันก็กังวลพ่อแม่อะไรอย่างนี้ที่แบบถึงความปลอดภัย
คือกังวลตรงนี้มากมาก ข้อหาที่ตั้งให้เขาดูเหมือนมันจะอ่อนไป
เพราะพี่เองพี่ก็ไปติดตามเพจของสพเหมือนกัน
แล้วก็มีหลายคนชี้แจงว่าทำไมไม่มีคำว่าโดยไตรตองเข้าไป
ทำไมมีแค่คำว่าเจตนาแต่ไม่มีคำว่าไต่ตองทึ่ง
ซึ่งพอมันดูจากเหตุการณ์คือมันเหมือนเขาวางแผนมาก่อนแล้วล่วงหน้า
ชาปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องทางคดีเพิ่มเติมอีกหน่อย
ทางผู้กำกับสพท่าสาราค่ะพันตำรวจเอกอนันต์หริกจันทร์ก็บอกว่า
วันนี้ส่งผู้ต้องหาสองคนนะคะไปทันทสถานวัยหนุ่มนครศรีธรรมราช
คาดว่าไม่น่าจะได้ประกันตัวนะคะ
เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตก็ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวเอาไว้แล้ว
แล้วตัวผู้ต้องหาเองก็ไม่มีใครมายื่นประกันตัวด้วยค่ะตำรวจบอก
ไม่มีใครมายื่นเรื่องขอประกันตัว
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตที่กังวลว่าตำรวจตั้งข้อหาเบาไปหรือเปล่า
ทางผู้กำกับก็บอกว่าถ้ารวบรวมหลักฐานครบอาจจะเพิ่มข้อหาได้นะคะ
คือทางครอบครัวผู้เสียชีวิตบอกว่ามันควรจะเป็นข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่าโทษมันหนักกว่าตำรวจบอกว่าก็เป็นไปได้
เดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานให้ครบก่อน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทางผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงค่ะนางสาวอุ้มที่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
เป็นแฟนเก่าของผู้เสียชีวิตแล้วก็พาแฟนใหม่มา
รุ่นพี่ของแฟนใหม่มาแล้วก็มายิงเนี่ยนะ
อุ้มเนี่ยถูกกันไว้เป็นพยานใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปตั้งแต่วันแรกแล้ววันเกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยบอกว่าจากการสอบปากคำพุ่งประเด็นไปที่เรื่องชู้สาวค่ะ
พุ่งไปที่เรื่องนี้ ส่วนข้อสงสัยที่ว่าเป็นการลวงออกมาฆ่าหรือเปล่า
เพราะว่านางสาวอุ้มอดีตแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
โทรหาผู้เสียชีวิตแล้วก็คุยกันแป๊บหนึ่งเหมือนกับนัดออกมาเจอ
พอออกมาเจอก็กลายเป็นว่าถูกยิงเนี่ยค่ะ
อันนี้ตำรวจบอกว่ายังสืบไปไม่ถึงให้รอก่อน
กำลังมีการขยายผลไปตรงนั้นว่าตกลงแล้วเป็นลักษณะการลวงออกมาฆ่าไหม
บอยกับในอัดนะตอนนี้นะคะถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรทั้งสองคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
ทีนี้ข้อหาจะหนักขึ้นเป็นฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือไม่
เดี๋ยวรอตำรวจรวบรวมหลักฐานเพิ่มก่อนนะคะ